ไกลก็คือหัวหน้าพักคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ขึ้นรถแห่ไปขอบคุณชาวจังหวัดชนบุรี
นั่นคือจังหวัดที่สามหลังจากก่อนนั้นคือกทม.
ตามมาด้วยนนทบุรีวันนี้ไปชนบุรี

คืออากาศก็ร้อนสักพักหนึ่งฝนตกแต่ทุกคนสู้มาก
และนี่คือบรรยากาศบางส่วนตอนที่คุณทิมพิธานั้น
ขึ้นรถแห่ขอบคุณท่ามกลางเสียงกรี๊ดของพี่น้องประชาชนครับ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ด้อมส้มมากันเยอะมากจริงค่ะ

ทุกคนยกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพ
ใช่ครับแล้วดูสิครับสีส้มเต็มเลยลูกโป่งก็มา
เสื้อส้มก็มีครับคุณทิมพิธามือซ้ายจับไมค์
ช่วงมือขวาจับปากกาแจกลายเซ็นอีกต่างหากครับ
เอานี่คือบรรยากาศที่ชนบุรีครับเป็นจังหวัดที่สาม
ที่ขึ้นรถแห่ขอบคุณพี่น้องประชาชน
กวาดมาได้เจ็ดที่นั่งนะฮะ
สตาร์ทที่ตลาดหนองก้างปลาครับตลาดสมาร์ทแลนด์
ในวันนี้นะครับประมาณ สิบ กิโลเมตร
ทีนี้เนี่ยก่อนที่คุณทิมพิธาจะมาถึง
เขากางร่มกันมาเพราะแดดร้อนอบอ้าวเลย

จังหวะหนึ่งมีคนบอกมาแล้วมาแล้วทุกคนแบบเฉง้อคอดู

นั่นไงชุดขาวคนนั้นน่ะ

พิธาทุกคนก็หันไปมองครับ
นี่ครับปรากฏว่าพอหันไปมองปั๊บ

ทำไมไม่อยู่บนรถล่ะคะทำไมมายืนอยู่แบบนี้คะ

เพ่งดูเฮ้ยนี่ไม่ใช่คุณพิธานี่นะ
แต่มองไกลก็หน้าคล้าย
คล้ายมากทรงผมเอ่ยรูปร่างเอ่ย

ไม่ใช่ครับผมพี่เทียมนี่มีฉายาพี่เทียมครับ
จริงแล้วชื่อว่าคุณธนาธานประมูลพงศ

เป็นผู้ช่วยหาเสียงชนบุรีเขตเก้า
เดินทางมารอคุณทิมพิธาเหมือนกัน
วันนี้น้องแซคนัทวินนักข่าวของเรา
ระหว่างรอคุณทิมพิธาตัวจริงมาถึง
หันไปเจออ้าวตกใจเหมือนกันตอนแรก

พอไปคุยแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็บอก
มีคนทักผมบ่อยว่าหน้าคล้ายกับคุณพิธา

คนหันมามองเนี่ยมาขอถ่ายรูปมาขอถ่ายเซลฟี่
เปิดใจคุยมาแบบนี้ฮะ

ขอโทษทีนะฮะถ้าเกิดว่าเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้
ทุกคนก็คิดว่าเป็นเป็นพี่ทิมเป็นเป็นพี่ทิมพิธานะครับ

ธนาแต่ส่วนมากเขาจะเรียกพี่เทียม

ของพรรคก้าวไกล เขตเก้าชลบุรีของเราก็ได้สสยอดชายพึ่งพร

ชนะด้วยชนะแบบถล่มทลายด้วย
พัทยาก็เปลี่ยนเป็นสีส้มอย่างอย่างแน่นอน
แล้วแต่งตัวเหมือนคุณทิมพิธาวันนี้เลยอะ

จากนั้นคุณทิมพิธาตัวจริงมาแล้ว
หลังจากที่ส่งคุณพิเทียมาเบิกโรงก่อนนะฮะ

ยังคงรอต้อนรับกันแน่นเลยครับแถวยาวด้วย

ขึ้นหลังรถกระบะมาแห่

มีคนยื่นเสื้อขึ้นไปให้เขาเซ็นนะฮะ

มุ่งหน้าบ่อวินไปสิ้นสุดที่โลตัสบ่อวิน

ทีนี้ก็มีประเด็นละเอียดอ่อนและดราม่าเหมือนกันครับ

โลตัสบ่อวินเป็นปลายทางของการแห่

จนรถติดติดยาวเหยียดสองกิโลเมตรกว่าครับ

เพราะว่านี่คือความรักของประชาชน
ที่อยากจะมาชื่นชมว่าที่นายกรัฐมนตรีแบบนี้นะฮะ
เอาละครับพอไปถึงตรงจุดนั้นปลายทาง
คุณทิมพิธาต้องลงจากรถแห่แล้ว

นึกว่ามีงานวันไหลนะเนี่ยนี่เลยมาแล้วนะฮะ

เพราะว่ากำหนดการคือบ่ายโมงยี่สิบถึงบ่ายสองจะอยู่ชนบุรี
บ่ายสามถึงสี่โมงจะต้องไปที่ระยอง

ทีนี้ก็มีคนพูดบอกว่าเขามารอกันตั้งแต่แดดร้อน

ทีตอนมาปลาใสให้เห็นหน้าเห็นตา
พอตอนนี้แม้แต่หน้าก็ไม่ให้เห็น
เข้าไปนั่งในรถตู้ไม่ลดกระจกลงอีกต่างหาก
คนมารอกันเยอะเห็นแค่รถไม่เห็นหน้าเลย
คือคนเขาก็อยากจะเห็นหน้าอยากจะพูด คุยไงฮะ ค่ะ
ก็เลยมีอารมณ์น้อยใจอารมณ์แบบ
มีคนส่องเข้าไปในรถแบบ ใช่
อารมณ์เสียก็มีบางคนเขายืนรอมานาน

เอาล่ะครับดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ
แล้วก็มีเสียงคนตะโกนสวนมาระวังเท้าระวังเท้า

ของคุณพิธาโพสต์ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดชนบุรีครับ

เจ้าตัวบอกว่าขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดชนบุรีที่มาต้อนรับ

และขออภัยที่ไม่สามารถหยุดทักทายทุกท่านได้
เพราะว่าคืออาจจะทำให้การจราจรติดขัดด้วย
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุต่อสุขภาพประชาชน

สัญญาว่าจะกลับมาใหม่ให้เร็วที่สุด
แล้วก็ทิ้งท้ายปลรถรุ่นนี้

แต่ไม่ยอมเปิดกระจกหรือว่าลดลงเลย
เขาบอกว่ารถตู้รุ่นนี้นะครับที่คุณพิธาบอกนะฮะ
เพราะประเด็นที่คนน้อยใจแล้วคนก็ค่อนขอดกันเนี่ยมาเรื่อย

ก่อนเลือกตั้งผมเป็นยังไงหลังเลือกตั้งผมก็ยังเป็นเหมือนเดิม
และยืนยันว่าพักก้าวไกลพร้อมผลักดัน

ส่งเสริมการค้าการลงทุนพัฒนาพื้นที่
และขอโทษสำหรับการลงพื้นที่เฉลิมฉลองวันนี้ด้วย
ที่ไม่สามารถไปเจอทุกคนได้เพราะการจราจรติดขัดมาก
กลัวผลกระทบจะเกิดขึ้นจากการลงพื้นที่ในวันนี้

ทายพี่น้องประชาชน นอกจากขอบคุณแล้วก็ต้องขอโทษนะครับ
ที่เราไม่สามารถที่จะหยุดขบวนทักทายพี่น้องประชาชน
ไม่สามารถที่จะถ่ายรูปหรือรับฟังปัญหา
ที่ที่เป็นปัญหาทุกร้อนของท่านได้
เพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดเมื่อไหร่มันก็จะทำให้ชนบุรีรถติดมาก
แล้วก็มีรถพยาบาลก็ดีหรือมีคนที่เขาต้องรีบเดินทางก็ดี

เราก็เลยพยายามอยากจะเฉลิมฉลองกันอย่าง มีความรับผิดชอบมากที่สุด

ไม่ว่าจะขออภัยที่ทำให้รถติด
ขออภัยที่อาจจะไม่สามารถ ทักทายทุกคนได้อย่างที่ผมตั้งใจไว้
ก็หวังว่าจะให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่ง
แล้วยังไงเรายังอยู่กันอีกนาน
ยังมีโอกาสได้ลงพื้นที่มาทักทายทุกคนในครั้งต่อไป
ก็หวังว่าจะได้มาทักทาย ประชาชนในครั้ง ต่อไปนอกจากขอบคุณแล้วก็ต้องขอ

หน้าห้างแฟชั่นค่ะด้อมส้มก็มากันเยอะมากค่ะ
ประชาชนก็แต่งตัวด้วยชุดสีส้มนี่นะคะ
มารอต้อนรับคุณพิธาและคณะของทางพักเก้าไกล

เสียงเฮลั่นค่ะก็แนะนำตัวกับประชาชนบนรถ
ขยายเสียงแบบนี้นะคะว่าผมพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ขอขอบคุณชาวระยองจากใจจริง
และขอบอกกับทุกคนว่าแม้มีการเลือกตั้งจบไปแล้ว
แต่การเดินทางของพวกเราเพิ่งเริ่มต้นขึ้น
ขอใช้ความไว้วางใจทุกคะแนนในการทำระยอง
ให้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตไปด้วยกัน
ขอสัญญาว่าก่อนเลือกตั้งเป็นยังไง

ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะมาหาทุกคนบ่อย
แล้วก็ขอให้มาเฉลิมฉลองกันอย่างรับผิดชอบมีวุฒิภาวะ
ไม่ให้เกิดความลำบากกับประชาชนคนอื่น
ไม่ให้การจราจรติดขัดช่วยดูแลซึ่งกันและกัน
แล้วก็อย่างที่น้องคิงเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ที่ขอโทษประชาชนที่ไม่ได้ไปพูดคุยถ่ายรูป
ลายเซ็นต์ให้ทั่วถึงถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกค่ะ
ในครั้งนี้ ถ้าใครมีของอยากจะฝากให้ ฝากให้สสระยองของท่านทั้งห้าคนห้าเขตได้เลย เดี๋ยวจะมาเซ็นให้ถึงที่
โอ้โหเห็นภาพประชาชนที่มารอต้อนรับ

เยอะมากจริงจริงอะคือเนี่ยแน่นโอ้โห
สุดลูกหูลูกตามรถติดด้วยพี่มิ้ว

ที่หน้าห้างสักประมาณเจ็ดแปดนาทีนะคะ
แล้วคุณพิธาและคณะก็ออกจากหน้าห้างไป
สำหรับกำหนดการที่จังหวัดระยองจากเดิม
จะมีการแห่คารวาลขอบคุณนะคะ
แต่เนื่องจากเลยกำหนดเวลาการจัดกิจกรรม
ประชาชนจำนวนมากมารอต้อนรับ
ทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนักค่ะ
พักเก้าไกลก็เลยขอปรับแผนนิดนึง
ให้คุณพิธามาพบกับประชาชนที่จุดเดียวเลย
ก็คือหน้าห้างแฟชั่นนะคะ
แล้วคนก็คือมารอมาถ่ายรูปตรงนั้น
ไม่อย่างนั้นไปตามถนนเรื่อยเนี่ยโอ้โหมันก็จะรถติด
ครับโอ้กระแสร้อนแรงจริงๆครับบรรดา
ด้อมส้มนี่คือกระหึ่มเลยนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องที่มาแรงพอๆกับการไปต้อนรับคุณพิธา
พอๆกับการลุ้นเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล
ก็คือหัวใจของคุณพิธา
หัวใจสีชมพูเนี่ยครับข่าวนี้บอกเลยนะฮะมีเขินแน่นอน
คนที่กำลังลุ้นเรื่องของความรักของคุณทิมพิธา
คนในดวงใจเนี่ยก่อนอันนี้เคยชื่นชอบชื่นชมคุณแอฟทักษะออน
ล่าสุดพี่มิ้วคุณผู้ชมมีภาพนี้ครับ
แล้วคนที่โพสต์ภาพนี้ก็คือคุณทิมพิธาในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา

แล้วมีติดแท็กไปที่คุณแอฟทักษะออนด้วย
มีแต่รอยยิ้มบนใบหน้าทั้งสี่ท่านครับ
ผู้ใหญ่สองก็คือคุณทิมพิธาและคุณแอฟทักษะออน

น้องปีใหม่ลูกสาวคุณแอฟแล้วก็น้องพิพิมลูกสาวคุณทิมพิธาครับ
เมื่อวานนี้โพสต์ภาพนี้โอ้โหกลางคืน
ทุกคนที่กำลังไถทวิตดูไถอินสตราแกรมดู
ทุกคนแบบโอ้มีเขินครับมีเขินครับ
เขินไม่ไหวอยากจะเชียร์ให้ลงเรือลำเดียวกัน
นี่นะฮะแต่บางคนก็บอกว่า
อุ้ยแม่แอฟมาแซงคิวแบบนี้ได้ยังไง

ไม่ต่อแถวเหรอแล้วไปเจอกันได้ยังไงนัดเจอกันหรือยังไงเนี่ย

จัดขึ้นที่มหิดลสิทธาคารนะครับ

แล้วก็มีการถ่ายภาพกันกับเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง

แล้วก็จะมีภาพบรรยากาศบนเวทีนี่เห็นไหมฮะ
หลายคนนะที่ไปไม่ใช่ว่าไปกันแค่สองครอบครัวเท่านั้น

แล้วมีบางภาพที่คุณทิมพิธาก็แบบ
เป็นคนหยิบกล้องมาแล้วถ่ายเซลฟี่ด้วยตัวเองอีกต่างหาก

แล้วโซเชียลแตกตื่นอีกครั้ง

คุณทิมบอกว่าดีใจที่ได้เจอวันนี้ใช่ไหมครับ

ดีที่พี่พิมกับปีใหม่ได้เจอกันด้วย
ยิ้มแบบจนหลายคนเขินตามเลยนะ
คนมากดถูกใจ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนนะฮะ
แล้วคือโพสต์ของคุณทิมพิธาเห็นว่าคนดูเนี่ยหลายแสนเกือบล้านแล้วอะ

ว่าที่สตรีหมายเลขหนึ่งค่ะ
งื้อแล้วมีหัวใจสีส้ม

ครับกระแสชวนจิ้นยังไม่หมดฮะ

คุณเจี๊ยบอมรรัตน์พี่มิวคุณผู้ชมครับ
นี่ แชร์โพสต์แล้วก็มีข้อความเชียร์มีรูปดอกกุหลาบครับ
เท่านั้นแหละคนเข้ามาดูสิครับเนี่ยคนเห็นเนี่ยสามล้านห้าแสนกว่าครั้งนะเนี่ย

จากเมื่อคืนประมาณเกือบเที่ยงคืน คนให้ความสนใจกันมากครับ
นอกจากนี้คุณทิมพิธาเคยให้สัมภาษณ์ถึงคุณแอฟไงว่าชื่นชมในฐานะนักแสดง
ตั้งแต่ต่างฝ่ายต่างก็ยังเป็นวัยรุ่นก็ไม่ต่างกับที่หลายๆคนชื่นชอบคุณแอฟเป็นแฟนคลับใช่ไหมฮะ
พอมาเป็นเพื่อนกันได้รู้จักกัน มีอะไรคล้ายๆกัน ได้พูดคุยกันบ้าง เจอกันตามงานต่างๆ บ้าง
แล้วก็เจอกันเวลาพาลูกไปเล่นก็มีความหวังดีให้แก่กันและกัน
ก็เชื่อว่าต่างคนต่างจะเข้าใจสถานการณ์เพราะว่า ฝั่งคุณแอฟก็อาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ฝั่งคุณทิมก็อาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวแบบนี้ฮะทุกคนก็เลยให้กำลังใจกันนี่นะ
ทีนี้ปรากฏว่าเรือจิ้นลำนี้ยังไปไม่ถึงไหน ชาวเน็ตอีกกลุ่มมาบอกว่าใจเย็นๆ
ใจเย็น ชาวเน็ตเขาตาดีค่ะว่ามีหนุ่มอีกคนนึงนี่มากับคุณแอฟทักษะอ
ถูกต้องพี่มิ้วตอนแรกคนเห็นคุณทิมพิธาเดินมาในงานเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับทุกคนก็อะโอเค
แล้วมีคุณแอฟด้วยแต่หลังคุณแอฟมีเอ๊ะคุ้นเมื่อกี้เห็นด้านหลัง
เขาบอกจริงแล้วตัวจริงคนนี้หรือเปล่า นั่นสิครับ เพราะว่ามีหลายคนก็จับตาดูอยู่
คุณทิมมากับน้องพิพิมเดินมาคู่ข้างหน้าข้างหลังนั่นเห็นไหมฮะคุณแอฟชุดสีดำ
ผู้ชายคนนั้นคือน้องนนกุลชานนสันติธรกุลครับ
นักแสดงวัยรุ่นก็มากับทางคุณแอฟฮะ
งานนี้คนก็เลยบอกว่าโอ้โหไม่รู้จะจิ้นคู่ไหนดีเนี่ย

จะเชียร์คุณแอฟกับคุณทีมหรือเชียร์คุณแอฟกับน้องนนกุลดี

คุณชมพู่อารยาเคยแซวออกรายการไงว่า
เอ๊ะคุณแอฟกำลังคุยกับหนุ่มรุ่นน้องอยู่นะ

น้องนนกุลเคยให้สัมภาษณ์ว่าปลื้มพี่แอฟมากเขินหนักมาก

แต่หลายคนก็สังเกตเหมือนจะเขินไหม

ต้องรอดูว่าต่อไปแล้วเรือจิ้นลำไหนเนี่ย
ไปถึงฝั่งตอนนี้ก็ลุ้นกันไปก่อนฮะ
ค่ะแต่ผู้สื่อข่าวของเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้ค่ะ
คือถึงแม้ว่าหลายคนแอบเชียร์คุณแอฟทักษะออนกับคุณทิมพิธานะคะ
แต่โลกออนไลน์เขาบอกว่าเดี๋ยวดูภาพนี้กันซะก่อน
นี่ค่ะภาพในอดีตค่ะ
คุณแอฟคุณทีมเป็นเพื่อนกันเขารู้จักกันมานานมาก
นี่คือภาพที่คุณแอฟมีถ่ายรูปกับคุณทิม
แล้วก็มีคุณตายชุติมาอดีตภรรยาของคุณทิมด้วยค่ะ

รู้จักกันมาตั้งนานเขารู้จักกับอดีตภรรยาของคุณทิมด้วย

ก็คล้ายเป็นโมเมนต์ความอบอุ่นเป็นมิตรภาพเพื่อน
เป็นความประทับใจของมิตรภาพมากกว่าเนี่ยเห็นไหม

ตั้งแต่น้องปีใหม่ยังเล็กอยู่เลย ใช่ค่ะ
สรุปแล้วคือเราลุ้นเรือจิ้นต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย

จำคุณมาริยานางงามที่ลงรูปคู่กับคุณทิมพิธาได้ไหม

เมื่อไม่กี่วันนี้คือแชร์ภาพในโลกออนไลน์

พี่มิ้วมีถ่าย กับคุณทิม พิธาหรือเปล่านะมี รูปไหม